สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
ค่ะส่วนมากนะคะแต่ก็จะได้ไปตามบ้านเด็กอ่อนมากกว่า
ไปเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยเหลือหมาแมวจรจัดค่ะ
ที่เราได้ทำบ่อยจะเป็นสองอย่างนี้ค่ะ
เวลาตรวจโรคตรวจอะไรเสร็จเราจะขอบคุณหมอเป็นหลักใช่ไหมครับ
ยาบาลก็ไม่ค่อยจะได้รับคำขอบคุณเหล่านี้เท่าไหร่

ความสะดวกให้กับหมอก็เลยเกิดงาน
สาตัวนี้ขึ้นมาที่อยากจะชวนอาสาทุกท่านมาร่วมกันทำตุ๊กตาเป็นกำลังใจให้กับพยาบาลนะครับ
เพราะอะไรถึงเลือกที่อยากจะทำโครงการนี้ใช่ไหมคะ

คือเวลาเรามีพ่อแม่เราอยู่เราก็รู้สึกอุ่นใจแล้ว
แต่ทุกๆครั้งที่พี่ๆพยาบาลเข้ามาในห้องเนี่ย

อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่เสียสละมาก
ก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะแบบให้กำลังใจพี่ๆพยาบาลค่ะ
สำหรับปลอกตุ๊กตาที่เตยเลือกมานะคะก็คือตัวนี้ค่ะ
ที่เตยเลือกตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราเห็นแล้วเรามีความสุข
มันดูมึนๆดีค่ะก็เลยเลือกตัวนี้
ส่วนแรกที่เราจะยัดเข้าไปนะคะ คือขาทั้งสองข้างนะคะ
พี่เขาบอกว่าใยสังเคราะห์หนึ่งถุงนะคะสำหรับหนึ่งตัว
ครึ่งถุงคือครึ่งตัวนะคะ
นอกจากที่เราจะได้มาทำอะไรอย่างนี้
แล้วเรายังได้มาเรียนรู้กระบวนการการทำตุ๊กตาด้วยนะว่าไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
รู้สึกยังไงเหรอคะ อย่างแรกเลยนะคะ หนูขอโชว์ผลงานก่อน
ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็นอะไรที่ยากกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะเลย
การที่ทำตุ๊กตาตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องยัดให้มันได้สัดส่วนที่มันพอดีกับสิ่งที่เขาเตรียมมาให้ค่ะ
พี่วิทยากรเขาบอกไว้ก็คืออยากให้เราใส่ความรู้สึกดีๆให้กำลังใจลงไปในตุ๊กตาตัวนี้
เพื่อที่ว่าเวลาเราให้พี่พยาบาลไปเขาจะได้รับความรู้สึกตรงนี้
มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราสามารถแบ่งปันได้
เราแค่ใช้กำลังกายกำลังใจของเราอะทำเรื่องเล็กๆเพื่อให้คนอื่นอะ
แต่ความรู้สึกที่คนที่ได้รับอะเตยมั่นใจว่ามันแบบมันฟูอะค่ะ
เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปไปทำอะไรที่มันใหญ่โตเกินตัว
เราเริ่มจากจุดเล็กของเราก่อนก็ได้
อย่างเช่น อย่างที่เตยมาทำตุ๊กตาในวันนี้นะคะ

มีแค่เรานี่แหละเอาตัวและกำลังใจของเรามาเพื่อมาทำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ยิ่งใหญ่
สำหรับเรื่องการทำความดีบางทีเราไม่ต้องลงไปทำความดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะ
เราแค่ส่งกำลังใจไปให้คนที่กำลังที่จะทำความดีนะคะ
แค่นี้สำหรับเตยเตยก็มองว่ามันเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน